เหตุการณ์ต่อไปนี้พาคนเห็นเครียดตามไปด้วยครับ
ไปทำร้ายคู่อริในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลกาลสินหลังจากก่อนหน้านี้
ไปรักษาแล้วกลุ่มหนึ่งนะฮะ

ร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่งพร้อมเดินตามหาคู่อริ

จะมีอีกคนนึงที่มาตะโกนหาคู่ดีเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนแล้วก็ตามเข้าไป

ตามเข้าไปในห้องฉุกเฉินโอ้ทำให้คนเขาหวาดกลัวมากเนี่ยพยายามเห็นไหม
ทุกคนก็กลัวล็อกห้องเอาไว้ไม่ให้เข้าแล้วครับพยาบาลก็เองก็พย
จะพูดเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้แต่เขาไม่ยอมฟัง

อย่างนี้สิครับไม่ให้เขาขยับตัวไปได้
สุดท้ายก็ใช้เวลาสักประมาณห้านาทีตำรวจมาถึง
พอพูดจะไม่รู้เรื่องก็เลยเอาไม้งามระงับเหตุล็อกบนล็อกล่างแบบนี้นะก็เป็นเรื่องของการเผชิญเหตุตามยุทธวิธี
ที่เขาตัดเตรียมกันมาเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีใครสูญเสียแต่แต่แต่แต่ต้องบอกคุณอรัชพร
คุณผู้ชมแบบนี้ภาพที่เห็นเนี่ยมันเป็นการซ้อม
มันเป็นการซ้อมเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นจริง

เราก็คิดว่าเออเมายามาหรือหลอนอะไรหรือเปล่า
เล่าเพราะว่าคนที่เขาไม่รู้เขาก็ตกใจเหมือนผมนี่แหละ
ใจสิคุณอยู่ถือมีดดาบยาวมาโรงพยาบาล
สุดท้ายมันเป็นการซ้อมเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งเหลือเกิน

กันเสร็จปุ๊บวิ่งไปถึงโรงพยาบาลกับไปตีกันในห้องฉุกเฉินต่อ
ก็เลยอะตำรวจและทุกคนมาซ้อมกัน
ซ้อมเป็นการรับมือกับการเกิดเหตุแบบนี้
เพราะว่าเชื่อว่าเดี๋ยวรอยกระทงเนี่ยมันน่าจะมีคนตีกัน
แล้วมันอาจจะมีการบุกไปตีกันถึงโรงพยาบาลก็ได้

แต่ตำรวจเขาต้องมีการซ้อมกับทางด้านของโรงพยาบาลก่อน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จังหวัดกรสินนั่นเองนะครับ